ไปดูเรื่องราวของเจ้าของอู่แท็กซี่ปล่อยเช่าหน่อยนะคะ
ปล่อยเช่ารถไปโอ้โหทำไมรถโดนชำแหละตัดท่อแขตไปขายสามคันแล้ว

เอารถมาทำอะไรคะเอารถมาทำอะไร ผมมาเชื่อมอันนี้ไหม เอารถมาเฮ็ดหยัง มันสามคันที่คันเดียวของเบิ้ลเนี่ย สามคันที่คันหยังเพื่อนตำรวจกำลัง แล้วก็ที่ขั้นไหน

มากี่คันเอาดี

ผมหนีเลย ล็อกไว้ล็อกไว้ตำรวจ ผมหนีผมผม

สามคันแล้วมึงนี่

เฮ้ยดึงมันไว้ ดึงมันไว้ดึงมันไว้ จับไว้ มีอะไรกันอะอย่าตีกัน

หนีไง ตำรวจมาปุ๊บไปแล้ววิ่งเลย

เจ้าของอู่แท็กซี่เข้ามากันหลายคนนะคะ

เขาไปเช่าแท็กซี่ที่อู่มาขับ
แล้วแอบเอาท่อแขดไปตัดขาย

หลายคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญในวงการรถยนต์
อาจจะงงว่าท่อแคทมันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือลักษณะมันจะเหมือนรวงพึ่งหน่อยมันจะอยู่ในท่อไอเสีย
หน้าที่ของท่อแขกเนี่ยคือกรองพวกสารพิษอะ
สารพิษที่มันจะออกมาจากรถยนต์
กรองให้มันน้อยลงให้มันลดลง
ทีนี้สาเหตุที่คนเขาชอบตัดท่อแคทไปขายเป็นเพราะว่า
มันทำจากทองคำขาวเขาก็เลยตัดช่อแขด
เอาไปขายคือไปสกัดทองคำขาวออกมาแล้วก็เอาไปขาย
เขาบอกว่ารับซื้อกันทีกิโลกรัมละแปดถึงเก้าร้อยบาทเลยนะคะ
ส่วนรถที่เป็นเครื่องเบนซินเนี่ยรับซื้อกิโลกรัมละ สองพัน บาท
แต่ถ้าเกิดเป็นรถใหม่ป้ายแดงท่อแคทใหม่ไม่เกินหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยนะ
ราคาเนี่ยได้ ห้าพัน ถึงเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยอะค่ะ
เนี่ยมันเลยเกิดเป็นมิจฉาชีพแบบนี้ขึ้น
หรือบางกลุ่มคนแต่งรถเขาจะชอบถอดท่อแคทออกเพราะมันทำให้เครื่องแรงขึ้น
แต่ที่สำคัญคุณจะสังเกตพวกรถแรงควันชอบดำใช่ไหมล่ะ
มันไม่มีตัวกรองไงอันนี้มันก็ผิดกฎหมายนะคุณ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถือซะว่าเตือนภัย
คนที่ทำธุรกิจเช่ารถหรือว่าเจ้าของอู่แท็กซี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีเนี่ย
เช่าไปเหมือนจะขอไปขับป๊าบไปตัดท่อแขดขายแบบนี้ค่ะ

บอกว่าเอาท่อแคปออกให้หน่อยท่อแคทออกให้หน่อย

สงสัยไว้เลยว่าเป็นขโมย